ล่าสุดมีคำถามขึ้นมาว่าถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่งบประมาณแผ่นดินที่เกิดจากภาษีของประชาชนจะถูกนำไปใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่างบประมาณประจำปีที่เอาไปจัดอาหารให้กับทั้งสสและสวปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาท
แต่ทางกลับกันครับเงินเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารกลางวันของเด็กหนึ่งคนได้เพียงยี่สิบ ยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทเท่านั้น
ก็เลยมีคำถามว่าทำไมผู้ทรงเกียรติเงินเดือนเยอะต้องใช้งบประมาณเลี้ยงอาหารแต่ทำไมเด็กได้เงินเพียงเท่านี้
ติดตามจากรายงานครับ หกกันยายนเกิดดราม่าเดือดกลางสภาเมื่อสสหมิวสิริลภัสกองตระการถูกสสจากพรรคร่วมรัฐบาลแอบถ่ายขณะกำลังนำอาหารจากห้องอาหารในสภากลับบ้านและนำภาพมาโพสต์ลงบนโซเชียลพร้อมระบุข้อความว่าพบเห็นอดีตดาราสาวลักลอบนำอาหาร
กลับบ้านสสก้าวไกลจึงต้องนำเรื่องนี้มาหามรือในที่ประชุมสภาเพราะการแอบถ่ายเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจอีกทั้งการนำอาหารกลับไปกินที่บ้านก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดในเมื่อมีอาหารเหลือจำนวนมาก
ซึ่งประธานรัฐสภาก็บอกว่าสอสอสามารถนำอาหารกลับบ้านได้
เพราะมีอาหารเหลือในแต่ละวันเยอะมากจนต้องแจกจ่ายให้ทั้งลูกจ้างและเจ้าหน้าที่นำกลับไปกินที่บ้าน
เพราะเหลือไว้ก็ต้องทิ้งเสียของและสิ้นเปลืองงบประมาณ
จากกรณีนี้เองทำให้สังคมตั้งคำถามกับงบประมาณที่สูญเสียไปกับค่าอาหารของสอสอไม่มากิน
โดยตัวตั้งตัวตีก็คือหมอทศพรเสรีรักษ์สสพักเพื่อไทยที่ทนไม่ไหว
เนื่องจากงบอาหารที่ไว้เลี้ยงสสสวในแต่ละปีเกือบเฉียดร้อยล้านบาท
ขณะที่ค่าอาหารกลางวันของนักเรียนตกหัวละ ยี่สิบสอง บาท
จึงเสนอให้มีการยกเลิกการเลี้ยงอาหารสอสอ
เพราะเงินเดือนสอสอก็มากพอในการซื้ออาหารกินเองได้
เพราะทุกวันนี้ต้องเตรียมสำหรับคนห้าร้อยคนทั้งมื้อเช้ากลางวันเย็นนะ
มื้อเช้ากับกลางวันเนี่ยจะปัญหาน้อยหน่อยเพราะว่าก็มาประชุมกันเยอะ
แล้วก็อาหารก็สะสมมาไว้ถึงเย็นได้แต่พอตอนเย็นเนี่ยมันเหลือบานเบอร์เลยนะ
เราก็เห็นอย่างนี้ทุกสัปดาห์สัปดาห์เนี่ยก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่ละจะใช้วิธีบอกว่าจัดอย่างนี้ก็เหลือก็เอาไปแจกเหลือก็เอาไปแจก
ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นการใช้งบประมาณไม่คุ้ม เพราะงบประมาณอาหารของสภาเนี่ย
ที่เลี้ยงสสสวสามมื้อแล้วนะสัปดาห์ละสองวันเนี่ยมันยังมีอาหารกรรมาธิการอีกนะ
อีกหน่อยถ้าตั้งกรรมาธิการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสามสิบห้าคณะเนี่ย มาประชุมกันทุกห้องทุกห้องเนี่ยมีอาหารกรรมาธิการอีก
ปีหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าดูงบประมาณอาหารที่ใช้เลี้ยงสสสวกรรมาธิการทั้งหลายเนี่ยประมาณร้อยล้านบวกลบ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้หมอทศพรเสนอทางออกไว้สามทางซึ่งทั้งสามทางล้วนแก้ปัญหาการรั่วไหลของงบประมาณโดยสิ้นเปลืองทั้งสิ้น
ทางที่หนึ่งเนี่ยก็คือเลี้ยงแค่มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนึกออกไหมฮะแล้วก็มื้อเย็นนี่ยกเลิกไปเลย
อันที่สองนะฮะก็คือให้สสสวจ่ายเงินเอง
ก็คือวิธีที่สามก็คือยกเลิกเลย ตัวใครตัวมันฮะสสสวเงินเดือนก็เยอะอยู่แล้วค่าใช้ค่าตอบแทนค่าอะไรก็เยอะก็ไปหากินกันเอง
คนที่เป็นสสสวนะฮะก็เรียกว่ามีฐานะอยู่ในระดับดีอยู่แล้วนะทุกวันเนี่ยจะไปทานอาหารมื้อละเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันก็ทานได้อยู่แล้ว
มาประชุมสภาแค่สัปดาห์ละสองวันเนี่ย มันไม่ต้องอยู่ดีกินดีอะไรนักหนาหรอก จริงๆมากินข้าวแกงคนละจานเอาแถมเกาเหลาอีกคนละถ้วยเนี่ยจริงๆมันก็อิ่มละคนเรากินไม่ได้มากไปกว่านี้ทำไมต้องมาเสียค่าหัววันละพัน
หากมาดูการจัดสรรงบประมาณให้เป็นค่าอาหารเพื่อรับรองสอสอย้อนหลัง
พบว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดสรรงบค่าอาหารรวมกว่า เจ็ดสิบสองล้านสามหมื่นหนึ่งพัน บาท
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดสรรงบที่มียอดเท่ากันคือ แปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท
ขณะที่ค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กไปถึงประถมหก
คือโรงเรียนที่มีนักเรียน หนึ่งถึงสี่สิบ คน สามสิบหก บาทต่อหัว
นักเรียน สี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย คน ยี่สิบเจ็ด บาทต่อหัว
นักเรียน หนึ่งร้อยหนึ่ง คนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ยี่สิบสี่ บาทต่อหัว
และนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนขึ้นไป ยี่สิบสอง บาทต่อหัวเท่านั้น
เมื่อดูจากตัวเลขที่ปรากฏแล้ว
คำว่าฟ้ากับเหวคงจะใช้ได้กับกรณีนี้
คำถามก็คืองบประมาณที่เป็นภาษีจากประชาชน
ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ควรจะถูกใช้อย่างรัฐกลุ่มรอบครอบ
ให้สมกับเป็นสภาที่มาจากตัวแทนของประชาชน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน